ข่าวนี้นะคะรับรองว่ามีตัวเลขแน่นอนค่ะแต่จากอายุทยามาที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ตามน้องการทัศนะเจ้าของเพลงโอมสิทธิเท้าฟื้น
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรัก
คนเมตตา รู้สึกทักษะการร้องเพลงดีมากขึ้ สุดยอด
สุดยอดจริงนะคะ คาถาหลวงพ่อกลวย
ใช่แล้วนะคะไปวัดทัพกระดานกันค่ะที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ต้องเล่าแบบนี้นะคะน้องการทัศนาเคยมาขอแม่พึ่ง
ก่อนที่จะมีเพลงนี้ด้วยนะคะคือไปไหว้ขอแม่พึ่งบอกว่า
ขอให้ผมมีเพลงดังสักหนึ่งเพลงละกัน
คือตอนนั้นยังไม่มีเพลงคาถาคุณแผนเลยคุณผู้ชม
แล้วก็เคยมาขอพรกับแม่พึ่งไว้ว่าอยากให้มีงานละครเข้ามาเรื่อย
แล้วปรากฏว่ายังไงคุณผู้ชมพอมาขอปุ๊บผ่านไป สองสาม ปี
ปรากฏว่าหลังจากนั้นมีละครมาเรื่อยจริงค่ะ
แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้กลับมาตอบแทนขอบคุณแบบนี้ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ซึ่งเป็นงานครบรอบของงานการจักรไปของแม่พึ่งค่ะ
วันนี้ค่ะเลยถือโอกาสแวะมาสักการะแม่พึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ซึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะคะน้องการยังมีเลขเด็ดค่ะ
ส่วนเลขในคล้องนั้นนี่ที่น้องล้วงออกมานั้นจะเป็นเลขเด็ดอะไร
คุณผู้ชมไปช่วยส่องกันหน่อยค่ะ

เฮ้ยอย่าดูถูกนะงวดนี้ผมออกผมจะตั้งสำนักเลยนะ

สองตัว

สี่สอง อีกเลข

ดหน้าครับพี่น้องนี่สี่สองหนึ่งครับ ดิฉัน

งวดนี้จังไหนก็ถูกถ้าบ่ถูกก็ถูกงวดหน้า
ใช่คืออย่างนี้ต้องตามสี่ สอง หนึ่งคุณผู้ชมนะคะ
แล้วน้องการบอกว่าถ้าใครดูบันเทิงไทยรัฐอยู่ตอนนี้
ถ้าใครถูกลอตเตอรี่นะคะจ้างงานน้องด้วย
เดี๋ยวน้องจะเป็นล้วงไห่ให้อีกร้องเพลงด้วยล้วงไห่ด้วยค่ะคุณผู้ชม
จำให้ดีงวดนี้เจอกันปลายเดือนจ้า ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ จ้า แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้
ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ